นี่ของผมก่อนเป็นเรื่องราวฮือฮา
โอ้โหบอกเลยว่าเปิดดูในคลิปนี้ชอบมาก

เขาบอกว่าเปิดนาลงไปตบกันเละเทะไปหมดเลย

อะอย่างที่ผมบอกไหมล่ะ ตบกันเละเทะเลย ตบกันจริงๆคุณ เละเทะไปหมดเลยอะ กันโอ้
คุณต้องพูดให้จบตบอะไร ตบวอลเลย์บอล เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลในโคลน
ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นที่แรกของโลกผมว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนไม่เคยค่ะ
ในโลกใบนี้นะผมก็เคยดูวอเล็กบอลเคยพากวอเล็กบอลมาแต่ผมไม่เคยเจอวอเล็กบอล
บนโครนแบบนี้โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศเนี่ยคนดูเยอะแยะมากมาย
อยู่ที่ไหนล่ะที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับเสริมมาแล้วรับลูกนี้
ตามมาตีข้ามไปเอารับได้ยังไงวิ่งไปลูกนี้ตีข้ามกลับมาเอาติดเน็ต

ทั้งเน็ตทั้งโคลนติดเละเทะไปหมดแล้วครับ งานนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลานะครับ
อบตนาหมอศรีวัดนาทวีและชาวบ้านครับร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ลงมาแข่งขัน
ออกตรงไหน คือจะขยับตัวก็ยากแล้วค่ะคุณคะ ใช่แล้วครับ
สร้างความสมัครสมานสามัคคีนี่ต้องช่วยพยุง อันนี้ก็สามัคคีมาก ถ้าไม่ช่วยเพื่อนเพื่อนจะจมโคลนไปเลย ถูกโคลนดูด โอ้สิครับโอ้โห

เอาล่ะนายสุธีสังทองนะครับ

ก็เปิดเผยว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ

แล้วก็ความรักสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ
ชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม

วอเล็กบอลโคลน แห่งแรกของโลกใบนี้คิดดูแล้วกันไม่เคยเจอวันนี้ได้เจอแล้ว โคลนจริง สนุกดีนะ

เล็กบอลในร่มก็มีไม่แน่ต่อไปนี้อาจจะมี
ชายเล ชายเลน

น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศของโลก
เอาเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะมีไหมนะ